เส้นใต้เมืองไทยวันนี้มาดูประเด็นเรื่องตำรวจกันหน่อยนะคะ
สำหรับสองประเด็นใหญ่เลยประเด็นแรกเนี่ย
คือการที่จะให้ตำรวจเหมือนเลือกตั้ง
คือลงคะแนนเสียงเลือกผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้สกัดกั้นระบบอุปถัมภ์ว่าใครจะขึ้นเป็นผอบตร.
ส่วนอีกประเด็นนึงหูประชาชนแทบจะปิดบ้านเลี้ยงอะคุณ
บางคนก็ชอบบางคนก็เอ๊ะมันถูกแล้วเหรอ
นโยบายของพบชนใหม่นะคะที่บอกว่า
ยกเลิกด่านตรวจกวดขันวินัยจราจรทั่วประเทศ
ครับ ประชาชนยิ้มออกอืม
แต่เขาบอกว่าเป็นการทุบกระเป๋าลูกน้องอืม
มันจะเป็นการแก้ปัญหาเรื่องของการรีดไถเงินเรียกรับเงินเวลาจับอะไรแบบนี้
ได้จริงไหม ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
ขอบคุณครับ คุณมิ้นครับ คุณกอล์ฟครับ

สองประเด็นที่คุณมิ้นเกริ่นมาสักครู่
เอาเรื่องประเด็น จากวงคณะกรรมการ ปฏิรูปตำรวจก่อน
ข่าวที่ออกมาก็คือว่าเห็นในหัวข่าวหนังสือพิมพ์เมื่อเช้า
ตำรวจขอเฟ้นผบตรเอง
ข่าวนี้มาจากคุณมานิดสุขสมจิต
คุณมานิตสุขสมจิตก็เป็นผู้บริหารเป็นผู้ใหญ่ใน วงการสื่อนี่แหละครับ

ท่านได้รับเลือกเข้าไปเป็นกรรมการปฏิรูปตำรวจ
แล้วก็มีหน้าที่ตำแหน่งย่อยลงมา
คือเป็นประธานอนุกรรมการสื่อสารกับสังคม
ในคณะกรรมการปฏิรูปตำรวจคนนี้ครับ
ท่านบอกว่า จากการรับฟังความคิดเห็น
จากเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด
ไปรับฟังมาสิบหกครั้ง
ไปฟังมาทั้งหมด ห้าพันเจ็ดร้อย นาย
ประเด็นที่น่าสนใจในคำตอบเช่น
ค่าตอบแทนที่ได้รับต่ำเกินไป
อุปกรณ์ปฏิบัติหน้าที่ ต้องซื้อหามาเอง
ฉะนั้นขอให้มีกฎหมายที่ทำให้เกิดความมั่นใจในปฏิบัติหน้าที่
ประเด็นสำคัญก็คือนี่ ตำรวจแสดงความคิดเห็น
เสนอให้การเลือกผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
โดยการลงคะแนนของตำรวจเอง
แล้วก็การเลื่อนตำแหน่งก็ต้องไม่มีระบบอุปถัมภ์เหมือนที่ผ่านมา
อันนี้ก็ตรงกับที่ พลตำรวจเอกเสรี พิสุทธิ์เตมียเวท
เคยให้สัมภาษณ์ผมไว้ ในรายการขีดเส้นใต้วันอาทิตย์
ท่านก็บอกเรื่องนี้ว่าวิธีการที่ดีที่สุดคือ
อย่าให้การเมืองมายุ่งกับตำรวจ อย่าให้การเมืองมาแต่งตั้งตำรวจ
ฉะนั้นวิธีการเดียวที่ดีที่สุดก็คือว่าให้ตำรวจทั่วประเทศ
เลือกผู้บัญชาการตำรวจด้วยตัวของเขาเอง
ก็อาจจะกำหนดหลักเกณฑ์ว่าให้เลือกจากไหน
เลือกจาก รองพบตรมีสี่คนห้าคน
ตำรวจเห็นว่าใครดีที่สุดก็เลือกคนนั้น
ถ้าพบตรมาจากการเลือกของตำรวจโดยตรง
ก็ไม่ต้องเป็นหนี้บุญคุณนักการเมือง
เวลาจะเลือกโยกย้ายแต่งตั้งอะไรต่างเนี่ย

นักการเมืองโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรี
มีสัญญาณลงมาชัดเจนว่าจะเอาใครเป็นพบตร.
ฉะนั้นเมื่อพบตรมาจากการเมือง
การที่จะแลกเปลี่ยนกันโดยการโยกย้ายแต่งตั้ง
คนที่ตัวเองขอมาก็ปฏิเสธไม่ได้
มันก็เป็นลากเง่าความเลวร้ายในแวดวงตำรวจ
เรื่องนี้แหละเรื่องระบบอุปถัมภ์นี่แหละ
ฉะนั้นถ้าเลือกกันเองอย่างที่ว่า
ก็ไม่ต้องมี ไม่ต้องมาจากกตร.
กตรนั่นคือคณะกรรมการตำรวจ
เดิมเนี่ยตอนนี้น่าจะมีสองทางเท่านั้น

ถ้าไม่ให้ประชาตำรวจเลือก

กตรเนี่ยชุดเล็กนะครับ

แล้วก็มีกรรมการโดยตำแหน่งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิอะไรต่างเนี่ย

หรือให้ตำรวจทั่วประเทศเลือกกันเอง

แต่ว่าเรื่องที่จะปล่อยให้นายกรัฐมนตรี
คณะกรรมการตำรวจแห่งชาติชุดใหญ่เนี่ย ไม่ใช่แล้ว
อันนี้ก็คอยดูว่าจะออกมาประเด็นไหน
ประเด็นที่สองก็คือมีข่าวจากว่าที่
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานคนใหม่
พลตำรวจโทชานเทพเสสเวท
ชาญเทพทุบกระเป๋าลูกน้อง ซื้อใจชาวบ้านประเดิมนหนึ่ง
ก็คือว่าสรุปก็คือสั่งยกเลิกด่าน
กวดขันวินัยจราจรทั้งหลายเนี่ย
แต่ว่าด่านตรวจแอลกอฮอลนี่ยังอยู่พวกเมาแล้วขับเนี่ย
รถที่ฝ่าไฟแดงรถที่ไม่ต่อภาษี

กวดขันวินัยจราจรก็คือด่านที่ตำรวจไปตั้ง
แล้วเอากลวยไปวางวางแล้วก็ เรียกตรวจรถทุกคัน
ที่จริงก็เป็นการทำหน้าที่
เพราะว่าตรวจดูว่ารถคันไหนต่อภาษีหรือยัง
เขาดูที่ป้ายทะเบียนรถจะเห็นเลยนะครับ
เขาจะรู้เลยว่าอ๋อปีหกศูนย์
ถ้าเขียนว่าสิ้นอายุปีหกศูนย์เดือนไหน
ถ้ามีตอนนี้หกสิบถ้าป้ายทะเบียนวงกลมสี่เหลี่ยมน่ะ
บอกว่าหกหนึ่งไม่ต้องตรวจ

เพราะว่ารถที่ไม่ต่อภาษีมันก็ยุ่งสิครับ

โมเตอร์ไซค์ที่อุปกรณ์ไม่ครบ
ไฟสองทางไฟสองข้างกระจกสองข้างทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย

มันก็ดีครับแต่ว่าที่แก้ไม่ได้ก็คือว่า

ตามระบบเนี่ยใบสั่งจะต้องไปปรับที่โรงพัก

ถ้าฝากตำรวจช่วยไปจ่ายให้

ละสองร้อยหรือหนึ่งร้อยบาท

เพราะตราบใดที่ตำรวจกับคนที่ถูกจับ
สมยอมกันเอาความสะดวกเข้าว่า

ไปโรงพักเนี่ยลำบากลำบล
เสียเวลาแล้วจ่ายแพงด้วย
จ่ายกันตรงนั้นไม่ต้องเอาใบเสร็จ
ก็จ่ายกันใต้โต๊ะตรงนั้นสารเตี้ย

ตอนหลังเนี่ยมันไม่ได้แค่ว่า
เอาตรงนั้นเป็นส่วนแบ่งเงินเหล่านี้

ว่าวันนี้ไปตั้งด่านที่ไหนยังไง
แล้วพอมาถึงตอนกลับ

คนที่อยู่ที่ที่ด่านได้อย่างเดียวนะ
จัดเป็นระบบส่งเข้ามากองกลาง

ไทยโพสต์ก็พาดหัวว่าเป็นการ

ที่คุณมิ้นตั้งข้อสังเกตไว้ว่า

รถที่ทำผิดกฎหมายก็ได้ใจสิ
รถที่ไม่ต่อทะเบียนประจำปีเลยไปตั้งนานแล้วไม่ต่อทะเบียน
มอเตอร์ไซค์ที่ขับรถและไม่มีใบขับขี่ไม่สวมหมวก ขับรถในอุปกรณ์ไม่พร้อม
แล้วจะทำยังไงอันนี้สิครับ
อันนี้คือโจทย์ที่ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลคนใหม่ไปแก้ต่อคิดต่อไป
แก้ได้อีกทางหนึ่งกลับไปมีปัญหาอีกทางหนึ่ง
อันนี้ก็คอยดูว่า ท่านจะหาทางออกยังไง
ท่านผู้ชมครับมาถึงช่วงสุดท้าย
เรื่องของคนพิการทางสายตาครับ
ที่เขามีความรู้สึกผูกพันกับในหลวงรัชกาลที่เก้ามายาวนานแล้วนะครับ
ยาวนานมาตั้งแต่อดีตที่ เขาได้รับการบอกเล่าถ่ายทอดกันมาว่า

ท่านทรงเมตตาและห่วงใยคนตาบอดมาก
มีการบอกเล่าสืบทอดกันมาว่า
พระองค์ท่านเคยเสด็จไปเยี่ยมโรงเรียนสอนคนตาบอด
และประทับอยู่นานครับ
ทรงเล่นกับนักเรียนตาบอด
แล้วก็ส่งสัญญาณไม่ให้ครูบอกนักเรียนว่า

พูดกับเด็กว่าให้เรียกท่านว่าพี่พล
เด็กก็รู้ว่าพี่พล
แล้วเด็กก็มารู้ตอนหลังว่า
พี่พลที่เด็กรู้จักนั้นคือพระเจ้าแผ่นดิน

เหล่าคนพิการ ทุกประเภทรวมทั้งคนตาบอด
จะได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้เข้าไปรับพระราชทานเลี้ยง

พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า

ต่อคนพิการทางสายตา
และคนพิการอื่นอย่างทั่วถึงเกือบทุกคน
ในอดีตที่เราเห็นก็คือว่า

ใน
หลวงรัชกาลที่เก้าเคยพระราชทานเพลง

ให้แก่คนพิการทางสายตาโดยตรง
วันที่ผมไปพบกับพวกเขาที่รอคิวเข้ากราบพระบรมศพ
เขาได้พูดอะไรหลายเรื่องที่น่าประทับใจมาก
และนี่คือกรอนที่ผมถ่ายทอดความรู้สึก

เราอยู่กับจินตนาการ
เราวาดหน้าพระองค์ท่านในสมอง
โลกของเรามืดดำถูกจำจอง
เคยมุ่งหวังไฟปองจะได้ดู
เรารู้ว่าในหลวงห่วงพวกเรา
เคยรับสั่งให้ทนเอาให้ยิ้มสู้
วันนี้หมายจะมายิ้มให้พ่อดู
แต่น้ำตากลับไหลพลูอยู่หน้าวัง

โลกจะสุขสบายนั้นเป็นได้หลายทาง
ต้องหลบสิ่งกีดขวางหนทางให้พ้นไป
จะสุขความสุขสันต์สำคัญที่ใจ
สุขและทุกข์อย่างไรเพราะใจตนเอง
ฝ่าลุยทางชีวิตต้องคิดเฝ้ายอมใจ
โลกมืดมนเพียงใดหัวใจอย่าครามเกร